ตำรวจกองปราบปรามก็รวบตัวเจ้าของโรงงานพลาสติกค่ะ
นำธนบัตรปลอมที่เป็นสกุลเงินดอลลาร์ไปแลกเงินที่ธนาคาร
จะแลกเป็นเงินไทยมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ซึ่งผู้ต้องหาก็อ้างบอกว่าได้รับธนบัตรปลอมเหล่านี้
มาจากนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มาเช่าบูชาพระค่ะ
นางเกดทิพย์แซ่ลีหรือนางสุนิสาไทยอายุ สี่สิบแปด ปี
เจ้าของโรงงานพลาสติกถูกตำรวจกองปราบปรามจับ
พร้อมกับยึดธนบัตรดอลลาร์สหรัฐชนิด หนึ่งร้อย ดอลลาร์
ที่ถูกทำปลอมขึ้นจำนวน แปดสิบเก้า ฉบับ
โดยคดีนี้สมาคมธนาคารไทยได้เข้าแจ้งความ

โดยบอกว่านางเกดทิพย์นำธนบัตรดอลลาร์สหรัฐปลอม
จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ดอลลาร์มาแลกเปลี่ยน
คิดเป็นเงินไทยประมาณเจ็ดแสนบาท
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ธนาคารตรวจสอบ
พบว่าธนบัตรดังกล่าวนั้นเป็นธนบัตรปลอม
ตำรวจจึงวางแผนจับตัวนางเกดทิพย์
จนกระทั่งนางเกดทิพย์ตายใจ
นำธนบัตรดอลลาร์ปลอมอีก แปดพันเก้าร้อย ดอลลาร์

ที่ปากซอยศรีนครินเขตประเวท

นำธนบัตรไปแลกมาแล้วรวมสี่ครั้งด้วยกัน

เป็นการปล่อยเช่าพระเครื่องให้กับชาวจีน

ก็สามารถแลกได้จึงไม่ทราบว่าผิดปกติ

บอกว่าธนบัตรดังกล่าวนั้นมีความคล้ายธนบัตรจริงมาก

และจากนี้ตำรวจจะมีการประสานทางการจีน
เพื่อร่วมขยายผลตรวจสอบหาแหล่งผลิตต่อไป